ที่ระยองคุณผู้ชมคะอันนี้ก็หนักเหมือนกัน
คนร้ายค่ะไปขโมยเงินนักศึกษา
คุณดูคิดดูนะเขายังเป็นนักเรียนนักศึกษากันอยู่เลย
ยังไปเบียดเบียนเขาไปขโมยเงินเขา
จังหวะที่เขาไปเข้าแถวเคารพทงชาตินะคะ
เหตุเกิดที่วิทยาลัยเทคโนโลยีระยองบริหารธุรกิจในอำเภอเมืองระยองนะคะ
ผู้เสียหายเนี่ยเป็นนักศึกษาระดับปวสหนึ่งสาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจสองคน
ก็คือนางสาวนัทยาบุญสันกับนางสาวกัญลักษณ์ขำอิงค่ะ
นางสาวนัทยาเนี่ยบอกว่าใส่เงินสองพันบาทเอาไว้ในกระเป๋าแล้วก็วางไว้บนเก้าอี้
คนร้ายเนี่ยเอาเงินไปแต่ทิ้งกระเป๋าไว้
ส่วนนางสาวกัญลักษณ์ค่ะเงินหายไปสามร้อยบาทสามร้อยก็เอานะ
ซึ่งทั้งสองคนเนี่ยตอนที่เกิดเหตุเนี่ยเข้าแถวเคารพทงชาติอยู่
จะให้ทำยังไงอะ วิ่งมาดูก็ไม่เห็นน่ะนะคะ
ไปดูกล้องวงจรปิดค่ะก็เห็นภาพคนร้ายชัดเจนเลย
เป็นผู้ชายสวมเสื้อแขนยาวเนี่ยค่ะรูปร่างใหญ่เหมือนกันนะ
เสื้อแขนยาวกางเกงยีนสวมหมวกแก๊ปเดินจากหลังอาคารเข้ามาในห้องเรียน
พอก่อเหตุเสร็จปุ๊บก็เดินออกไปทางเดิมนี่แหละค่ะ
ซึ่งทางวิทยาลัยก็ได้นำภาพคนร้ายนี้ไปแจ้งความกับตำรวจโรงพักเมืองระยองแล้ว
เพื่อจะให้ตำรวจเนี่ยตามจับตัวมาดำเนินคดีให้ได้
ตอนนี้ที่ที่ปลอดภัยที่สุดเหมือนจะกลายเป็นที่อันตรายที่สุดไปนะ